ท่านผู้ชมยังจำเรื่องของน้องแมวที่ชื่อเจ้าสัวได้ใช่ไหมฮะ
ที่เมื่อสี่ห้าวันก่อนเป็นข่าวดังมันหลุดออกไปจากบ้านตอนที่เจ้าของไม่อยู่
ไปอยู่แถวบ้านเพื่อนบ้านใกล้นั่นแหละเพื่อนบ้านก็กลัวมัน
ก็เรียกกู้ภัยมาช่วยไปจับ กู้ภัยจับเสร็จก็ไปปล่อยแถวป่าข้างทางอะ

ผลการชนะสูตรนะเจ้าสัวเนี่ยมันตายเพราะถูกงูกัด
บอกว่าผลการชนะสูตรเนี่ยรูสองรูนี้ที่คอของแมวที่ชื่อเจ้าสัวเนี่ย
เป็นรอยเขี้ยวของงูที่กัดเจ้าสัว
โดยพบการคั่งของเลือดที่ถุงหุ้มเยื่อหัวใจ
คาดว่าเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นเหตุให้ให้มันตาย

นอกจากนี้ยังพบดินโครนเต็มที่ช่องปากนะครับ
ว่าก่อนมันตายเนี่ยมันอาจจะตะเกียกตะกายอย่างทรมานจนขาดใจตาย

เพราะแถวนั้นเนี่ยมันเป็นป่าย่าข้างทาง

กทึบนะฮะอาจจะฝนตกอะไรลงมาเนี่ยนะฮะ
ถูกงูกัดเข้าไปอาจจะตะเกียกตะกายอะไรแบบนี้

ผลการชนะสูตรการตายของแมวเจ้าสัวนะครับ
หลังจากทราบผลการชนะสูตรครับวันนี้

นางสาวสุภักษณากับนายชัยปกรณ์นะครับ
นี่คือที่วัดผาสุกมณีจักรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

นี่เป็นภาพที่เจ้าของแมว

ไปให้ทางวัดเนี่ยเขาช่วยประกอบพิธีเผาให้
ก็ทำให้ลักษณะเหมือนกับพิธีของคนเลยนะฮะ
ด้วยความรักของสุนัขของแมวตอนนี้
วัดผาสุกมณีจักรที่ปักเกร็ดนนทบุรีเนี่ย

มีพระท่านมาทำพิธีอะไรให้ตามขั้นตอนทุกอย่างเลย

เอาร่างของมันเนี่ยเอาซากของมันเนี่ย

ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เสร็จเรียบร้อย
นางสาวสุภักษนาบอกกับเราว่าวันนี้ได้ทราบผลการชนะสูตรศพของเจ้าสัวแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็พามาทำพิธีเผาทันทีเพราะว่าอยากให้เจ้าสัวเนี่ยมันไปสบายนะครับ
ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากตามที่เห็นเลยนะครับค่าใช้จ่ายทางวัดก็คิดค่าใช้จ่ายประมาณแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ในการทำบุญให้กับวัดที่ช่วยจัดการเรื่องศพของเจ้าสัวให้วัดผาสุกมณีจักรที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะว่าคือทางเจ้าของเนี่ยบอกว่าผลการชนะสูตรในครั้งนี้เนี่ย
ที่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะรวมทั้งทางกู้ภัยที่เราได้ไปคุยด้วยนะครับ
จุดห้า เซนติเมตรค่อนข้างจะใหญ่
แล้วก็พิษเนี่ยเล่นเข้าสู่ระบบประสาทสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นงูเห่าหรืองูจงอางที่มีพิษนะคะ
มันเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าคุณไปปล่อยอย่างนั้นมันน่าจะมีสัตว์ร้าย
เช่นงูหรือตัวเงินตัวทองที่มันสามารถทำให้น้องแบบไม่เป็นมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ
เป็นอันตรายได้แน่นอนตรงนั้นนะคะเคยคุยกันแล้วค่ะแต่ว่า มัน มันไม่ไม่มีการ

คุยกันเขาใช้คำพูดหรือการเจรจาที่ไม่สมควรพูดกับเรา
มีจะถามเราด้วยว่าแล้วพี่จะเอาอะไรจากพวกผมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
พี่จะเอาอะไรจะเอาอะไรประมาณนี้ค่ะ
เจ้าของเจ้าสัวนะครับเพื่อจะปรึกษาว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับกู้ภัย
ที่จับเจ้าสัวไปแล้วก็ไปปล่อยสุดท้ายมันก็ถูกงูกัดตายหรือเปล่า
คือการนำสัตว์ไปปล่อยทิ้งในสถานที่ที่ไม่มีการจัดสวัสดิภาพสัตว์ที่เหมาะสม
ต่อสภาพการดำรงชีวิตของสัตว์เป็นไปตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะฮะ
สามารถแจ้งความได้นะฮะซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของด้วยนะครับในการแจ้งความนะฮะ
ตอนนี้ทางกู้ภัยเนี่ยมีหนังสือสั่งพักงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
หลังจากที่เป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับวันนี้เราได้คุยกับกู้ภัยคนนั้นนะครับ
คือนายเมธาสิทธิ์วัญจานะฮะกู้ภัยมูลที่พุทธไทยสวรรค์นะครับ
ที่ไปช่วยชาวบ้านจับแมวนะฮะนี่เป็นภาพวันที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วเขาก็เอาไปปล่อยเขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปปล่อยที่ไหน
ปลอกคอก็ไม่มีก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ
แล้ววันที่ไปเจอที่บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยที่เขาเรียกไปเนี่ย
เพราะลักษณะอยู่ที่หน้าประตูรั้วเขาแล้วเขากลัวไม่กล้าออกจากบ้านกันเนี่ย
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าแมวดูดุร้ายดูเหมือนขู่จะกัดตลอดเวลา
แล้วตอนกู้ภัยไปเจอมันก็เปียกปอนหมดแล้ว
สภาพนี้มองไม่ออกเลยว่าเป็นแมวบ้านแมวจรจัด
หรือว่าแมวมีเจ้าของแมวสายพันธุ์แบบไหนอะไรยังไง
วันนี้ต้องถูกพักงานนะฮะเขาก็เลยบอกกับเราไว้หน่อยนะฮะ
หลังจากที่ทราบผลของเจ้าสัวด้วยแล้วก็รู้ว่าจะถูกแจ้งความด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของแมวเจ้าสัวเนี่ยก็คงเป็นอย่างที่บอกนะครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
มีเจ้าของแมวเนี่ยประกาศหาแมวนะฮะแมวที่เป็นแมวตัวผู้ชื่อเจ้าสัว
สายพันธุ์ American Shorthair นะครับหลุดจากบ้านในพื้นที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยา
วันนั้นเจ้าของไม่อยู่บ้านแล้วมันก็มุดมุ้งลวดออกไปนะฮะ
เหลือแค่ตัวเดียวนะครับมีชาวบ้านเนี่ยแจ้งกู้ภัยให้มาจับในช่วงเวลานั้น
เพราะว่าเจ้าของยังไม่รู้ว่ามันหลุดไปไหนนะครับแล้วก็ลักษณะเหมือนกับมันก็เปียกปอน
อาจจะถูกเอาน้ำฉีดไล่แมวแล้วมันไม่ยอมไปด้วยมีเสียงขู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
สุดท้ายกู้ภัยมาจับจับใส่ถุงปุ๋ยไปแล้วเอาไปปล่อยที่ป่าข้างทางเป็นที่ดินเปล่า
กร้างว่างเปล่าแถวนั้นห่างจากพื้นที่หมู่บ้านสักประมาณไม่ไกลเท่าไหร่
เมตรหรือหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยไม่เกินนะครับ
สุดท้ายวันนั้นเนี่ยที่เจ้าของไปเจอเนี่ยนะฮะที่ตามตามหาเนี่ยวันรุ่งขึ้นไปเจอฮะ
มันก็ตายแล้วในสภาพเปียกปอนเปื้อนดินโครน
แล้วก็มารู้ผลชนสูตรวันนี้นะครับว่ามันถูกงูกัด
เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งคนเลี้ยงแมวแล้วก็ทั้งกู้ภัยด้วยนะคะ ครับ
จริงแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าช่วยกันดูแลแล้วกันนะ
ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านก็พยายามปิดบ้านให้มิดชิด
อย่าให้มันหลุดออกมาดีที่สุด ป้องกันความปลอดภัยของมันด้วยนะคะ ครับ